หนูน้อยคนนี้หกขวบเล่นกับแมวอยู่แล้วทำอีท่าไหนไม่รู้นะนะครับ
มือเนี่ยสองมือเลยนะครับไปติดกับบานพับประตู
คือจะเปิดก็หนีบจะปิดก็หนีบเอ้าพี่กู้ภัยมาช่วยหน่อย
นี่แม่พยายามแล้วนะฮะ แล้วก็พี่กู้ภัยสว่างสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีก็มาแล้ว
มาช่วยน้องบีน่าอายุหกขวบถูกบานประตูหนีบมือทั้งสองข้าง
เปิดก็ไม่ได้เปิดก็หนีบจะปิดก็หนีบนะ
ส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ หนึ่งห้าสี่ทับหนึ่งสอง หมู่ สิบสอง
ขอไปฮะหมู่สองตะบนท่าช้างอำเภอเมืองจันทบุรี
กู้ภัยเร่งช่วยเหลือดิเอาสว่านมา
สว่านไฟฟ้ามาถอดน็อตออกนะฮะถอดประตูออกเลย
ใช้เวลาไม่นานก็ถอดบานประตูออกได้สำเร็จจากนั้นก็ประคองตัวหนูน้อย
มานั่งที่เก้าอี้ปฐมพยาบาลนี่ฮะ
มือนี่คุณแม่เล่าให้ฟังนะครับว่ามือเข้าไปอยู่ยังไงนะครับ
คือที่มือทั้งสองข้างของน้องเนี่ยมีร่องรอยถูกประตูหนีบจนบวมนะฮะ
อย่างเห็นได้ชัดกู้ภัยก็ประถมพยาบาลนะครับ
คุณแม่ชื่อว่านางสาวพัศรักษ์หัตถเสรีพงศ์นะครับ
แม่ของน้องบีน่าเนี่ยนี่พี่กูภัยก็เช็ดเช็ดเช็ดนะ
โอ้ยดีนะเลือดไม่ออกนะครับ
อยู่ในบ้านจู่ได้ยินลูกสาวร้องมาจากทางห้องนอน
รีบวิ่งไปดูอ้าวมือลูกติด
ไปเอาอะไรมารู้ไหม น้ำมันพืช ตามสูตรเลยวิ่งเข้าครัวน้ำมันพืชมาช อะไรฮะ ตามสูตรอะ
มชะโลมชะโลมกะให้มันลื่นแล้วออกไม่ออกครับ
เพราะบานประตูเนี่ยมันหนีบจนแน่นนะครับก็เลยต้องแจ้งกู้ภัยมาช่วยได้สำเร็จนะครับ
นี่แหละนะฮะ คือเด็กนะ โอ้โหการ การแหย่การยัดการอะไรพวกนี้ ไร้เดียงสาจริงๆนะ
เด็กทำทั้งนั้น ใช่ครับ